มาดูเรื่องนี้กันต่อแหมเรื่องนี้ก็เกิดคำวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายเลยค่ะ
กรณีกระทรวงสาธารณสุขเตรียมประกาศกฎกระทรวง
กำหนดเกณฑ์ใหม่สำหรับคนที่ครอบครองยาบ้าไม่เกินสิบเม็ดมีสถานะเป็นผู้เสพ
วันนี้เนี่ยมีความเห็นจากผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทน
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปศเนี่ยนะคะ
ก็ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้นะคะซึ่ง พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ
มองว่าการกำหนดเกณฑ์นี้มีความเสี่ยงที่จะตามมาก็คือจะมีผู้ค้ารายย่อยเพิ่มจำนวนมากขึ้น
เพราะว่าการพกพาสิบเม็ดก็ไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะได้รับโทษในฐานผู้ค้า ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาในสามมุมก็คือมุมของหมอมุมของผู้บังคับใช้กฎหมาย
มุมของผู้ขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดก็เห็นว่า มันน่าจะอยู่ที่ห้าเม็ดเกณฑ์การครอบครอง
เพราะว่าผู้ค้ารายย่อยจะมองว่าไม่คุ้มกับการพกไปขายห้าเม็ดถ้าถูกจับก็โดนโทษหนัก นะคะ ครับ
คนขายก็จะลดน้อยลงเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ